แม่แท้ใช้ลูกหกขวบไปส่งยาบ้า
ลูกทำยาบ้าหล่นพลเมืองดีเห็นแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมพลเมืองดีก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นต้องถึงมือกันจอมพลังแล้วล่ะ
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่พลเมืองดีนะครับ

มนะฮะมาช่วยเหลือหน่อยเจอซองยาบ้าตกอยู่
ห่างจากตัวของเด็กชายอายุหกขวบนิดเดียวนะครับ
คือเด็กชายคนนี้แม่ใช้ให้มาส่ง
พลเมืองดีเกรงว่าถ้าปล่อยไว้อนาคต
จบมืดมนต์แน่นอนนะครับ
ไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ทำให้ต้องประสานไปยังกันจอมพลัง
กันจอมพลังมาครับคุณผู้ชมครับ
มาก็พาเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและเจ้าหน้าที่พมมาด้วยนะครับ
ไปเข้าพบท่านผู้กำกับการสพโพแก้วนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็พาตัวแม่เนี่ยกับเด็กหกขวบไปสอบอยู่พอดี
กันจอมพลังเนี่ยเข้าใจเหตุผลของตำรวจนะครับ
เบื้องต้นไม่อยากจับกลุ่มตัวใช่ไหม
ต้องรอกระบวนการจากพมก่อน
ส่วนตัวก็เป็นห่วงนะฮะ
นี่แหละครับตำรวจต้องเดี๋ยวสืบสวนขยายผลขยายผลก่อน
ว่าเอายาเสพติดมาจากไหนแล้วส่งให้ใคร
นิ่งเฉยไม่ได้หรอกล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ
ก็เด็กอยู่ในความคุ้มครองของพมแล้วนะครับ
เป็นการชั่วคราวก่อนเดี๋ยวจะวางแผนดูแลกันในอนาคตต่อไปครับ